คุณผู้ชมไปต่อกันที่นางเอกสาวหน้าหวาน

ทิสาวริธิสาเจอตัวจริง
แม่คุณเอ้ยปากชมพูหน้าหวานจริง

เห็นว่าจะหมดสัญญามากเธอ

อัปเดตเรื่องงานหน่อยแล้วกันนะคะว่า

เซ็นที่ไหนค่ะก็ไปเซ็นอยู่ที่เดิมเลยค่ะ

ไปเลยอีกห้าปีค่ะโดยที่ศาล
เธอพูดว่าเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา

โดยเฉพาะเงื่อนไขต่างในการรับงานค่ะ

ซึ่งเธอบอกด้วยนะคะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้มีความสุขในการทำงาน

ใช่ใช่

ก็มีคุยเรื่องการทำงานบ้างนะคะ
แต่ว่าจริงเรื่องของบทแต่

แล้วก็เหมือนบางทีเสนอมา
เราก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่อะค่ะใช่เหมือนเราโตขึ้นด้วยเราก็ได้
อาจจะโตขึ้นในหลายอย่างนะคะแล้วก็ รอรอดูดีกว่าค่ะ
กำลังโด่งดังเลยนะคะ แล้วก็โตขึ้นด้วยค่ะก็
ติดตามกับผลงานต่อไปละกันเรื่องงานผ่านไปแล้ว มาดูเรื่องหัวใจกันบ้างกว่าค่ะที่สาบอกเลยนะคะว่ากริบคุณนี่คือ
เงียบกริ๊บเลยนะคะแล้วก็ยังจี้จี้แบบนี้
เลย แล้วก็ยังไม่ได้โฟกัสกับเรื่องนี้เลยค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดหัวใจนะ ยังยิน
ดีหากหนุ่มๆจะเข้ามาขายขนมจีบค่ะแต่กว่าจะตกลงปลงใจนะถ้า
รอไหวก็มีลุ้นนะถ้ารอไหวอะนะ
โอ๊ยนิ่งสนิทเลยค่ะทำไมขนาด
นิ่งแบบจอดแน่นเลยค่ะ

ก็อยากแบบค่อยคุยเป็นนานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับหนุ่มกันนะคะ

แต่สรุปว่าคุยกันก็เป็นพี่น้องกันนะคะ

ว่านุ่มคนไหนนะจะเข้ามาคุย